นี่วันอาทิตย์นอกจากดูข่าวแล้วหลายคนอาจจะหอบลูกจูงหลานไปช้อปปิ้ง
ซื้อของอาจจะเป็นในห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านสะดวกซื้ออะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าตรวจสอบป้ายราคาให้ดีเพราะเดี๋ยวอาจจะเจอข้อผิดพลาดเหมือนกรณีนี้
มีหนุ่มคนนึงโอ้โหเรียกว่าสวดยับ

เพราะว่าเขาบอกว่าเขาซื้อของตามโปรโมชั่นตามป้ายที่แปะเอาไว้
ซื้อสองแถมหนึ่งแต่ปรากฏพอไปคิดเงินแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้น
โอ้โหเท่านั้นแหละคุณผู้ชมเรื่องยาวเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
แล้วคุณลองลองสองแถมหนึ่งพอมาซื้อจริงมันไม่ใช่
ถ้ามันหมดมันหมดโปรแล้วคุณต้องเอาป้ายออก
ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง

เก็บไว้แล้วไม่ใช่ เออ สรุปไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
แล้วมันหมดโปรวันที่ยี่สิบเก้าเดือนห้า
นี่เขาเข้าข่ายหลอกลวงนะ
ก็ผมไม่รู้ไงว่ามันจะลดหรือไม่ลดเพราะผมก็ไม่ได้สังเกตเพราะป้ายราคาผมก็ทั้งร้านนะครับ พี่จะเอาไหมล่ะครับผม ก็มันไม่แถมอะครับ กระเป๋าแถมหนึ่งก็เอาสิ นี่ถ้ากับข้าวข่าวหลอกลวงปะล่ะ คุณผู้ชมดูแล้วก็ใจเย็นๆ
ฉันเชื่อว่ามีสองฝั่งมีทั้งคนซื้อแล้วก็ฝั่งของพนักงานเองด้วยก็ต้องจริง
ริงแล้วก็ต้องปรับกันทั้งคู่นะคะแต่คลิปนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวการ
พูดคุยเจรจาระหว่างผู้โพสต์ซึ่งเป็นคนซื้อสินค้าแล้วก็พนักงาน
ขายในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะคนซื้อเขา
ก็พยายามอธิบายว่าที่เขาหยิบมานี่นะเป็นการหยิบ
ค้าที่ติดป้ายไว้ว่าซื้อสองแถมหนึ่งแล้วโปรโมชั่นมันก็ยังไม่หมดนะคะมันถึงวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคม

ก็จะรู้ว่าสินค้าตัวนี้ราคาเท่าไหร่

เพราะว่าเครื่องมันก็บอกอยู่ว่าไม่ได้มีโปรโมชั่นนี้

มาจากจุดที่ป้ายตั้งเอาไว้ใช่ไหม

ไม่พอใจก็เลยต้องเอาเรื่องนี้มาประจาน
ขณะที่ผู้พนักงานนี่นะ
ก็บอกด้วยว่าตัวเขาเองก็ไม่ทราบ

เป็นพนักงานที่เข้าเวรตอนกลางคืน

แต่ทีนี้คุณผู้ชมค่ะมันก็คงจะต้อง

เพราะว่ามันก็อาจจะเกิดขึ้นได้

ที่อาจจะขาดตกบกพร่องดูอะไรพลาดไป

ส่วนของผู้ประกอบการของห้างร้าน
ก็ต้องดูแลพนักงานดูแลระบบให้ดี
แต่ส่วนของลูกค้าถ้า

หรือถ้าจะซื้อจำเป็นต้องซื้อก็ต้องก็ต้อง

ถูกต้องนะคุณผู้ชมก็เป็นกรณีตัวอย่างแล้วกัน

โปรโมชั่นหลังจากนี้ก็คงมีอีกเยอะ